ดูเรื่องของการกู้เงินจากธนาคาร

ใช้ต้นไม้มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้

โดยนายอภิรมสุขประเสริฐผู้จัดการธนาคาร
ที่เป็นสมาชิกธนาคารต้นไม้
นำต้นไม้มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้ตรง
กับทกศได้แล้วนะครับ

ซึ่งกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในโครงการธนาคารต้นไม้

แล้วก็มีต้นไม้ในครอบครอง สิบเอ็ด ล้านต้น
ในระยะแรกกำหนดว่าต้นไม้ที่นำมาเป็นหลักประกัน
ก็จะต้องอยู่ในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์
ซึ่งธนาคารจะขยายวงเงินกู้ร้อยละแปดสิบของหลักประกัน
ก็คือที่ดินบวกต้นไม้
จากเดิมให้เพียงร้อยละห้าสิบของราคาที่ดินเท่านั้น
ตอนนี้ขยายวงเงินกู้เป็นร้อยละแปดสิบแล้วนะครับ

สำหรับต้นไม้ที่สามารถนำมาเป็นหลักประกันเงินกู้

กลุ่มที่ หนึ่ง เป็นกลุ่มของต้นไม้ที่มีอัตราการเติบโตเร็ว

เช่น ไม้กระถินเทพนรงค์กระถินเทพาสะเดา แล้วก็สนประดิพัทธ์ครับ

เป็นต้นไม้ที่มีอัตราการเติบโตปานกลาง
มูลค่าของเนื้อไม้ค่อนข้างสูง
อย่างเช่นอ้าวประดูครับยางนาตะเคียนทองสนสองใบแล้วก็จำปาทอง
ส่วนกลุ่มที่สามมีอัตราการเติบโตปานกลาง
และมูลค่าเนื้อไม้สูงนะครับ
เช่นไม้สักแล้วก็ไม้มะปินครับ
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายอัตราการเติบโตช้า
แต่มูลค่าเนื้อไม้สูงมาก
อย่างพยูงและก็จันหอมครับ
ซึ่งทกศจะร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ในการประเมินราคาต้นไม้และอายุของต้นไม้
ซึ่งการนำต้นไม้มาเป็นหลักประกัน
จะต้องมั่นใจนะครับว่าเมื่อให้เงินกู้ไปแล้ว
กู้นั้นจะต้องทำไมฮะ

จะต้องดูแลต้นไม้ดังกล่าวตลอดอายุสัญญาด้วย

แต่โอ้โหแป๊บหนึ่งต้นไม้ของคุณถูกตัดซะแล้ว
หรือว่าโค้นล้มซะแล้วนะครับ

เพราะว่าถือว่าเป็นไม้มีค่า
ก็เอาไปเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันเงินกู้ของท่านได้นะครับ

เพราะว่าผมปลูกไม้พยุงอยู่ที่ สี่ร้อย ต้น

ร้อยต้น โอ้โห นี่สนใจเข้าร่วมโครงการไหมคะ